เขาบอกว่าพี่ป้องเนี่ยปกติพิธีกรคู่กันเศรษฐีป้ายแดง
มันจริงหรือเปล่าจ๊ะเอาไปฟังจ๊ะหน่อย

ฝากติดตามด้วยนะคะ

อ่าก็คือว่าอย่างนี้
คือเฮียป้องเขาติดถ่ายละครแล้วพี่แจ๊กกะลินก็เลยไปเสริมทับกับ
แล้วจามก็ฝากมางอนนิดนึง
ว่าไปหลงแซมมี่หรือเปล่าไม่ต้องเข้าใจผิดนะเขาหลงไปแบบว่าชวนกันทำบุญ

ไปเป็นพิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงเป็นพิธีกรสมทบ

พี่ป้องนี่เขาขวัญใจทั้งวงการอยู่แล้วนะคะ